ต้องแล้วร้านวันนี้ที่เราจะนำเสนอกันนะคะเป็นร้านกะเพราเป็ดจากร้านสุรีพรโภชนา
กะเพราเป็ดกรอบสูตรเด็ดของทางร้านที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนด้วย
เพราะว่าเขาเปิดขายมานานถึงสามสิบกว่าปีแล้วคุณ

เออกะเพราเป็ดเนี่ยค่ะดูจากภาพคุณน่าทานมาก
เนื้อเป็ดนี่มาเป็นชิ้นชิ้นสีสันนี่จัดจ้านนะรสชาติเข้มข้น
โรยมาด้วยใบกระเพรากรอบนะคะ
แล้วร้านนี้เขาจะแพ็คมาให้คุณแบบศูนยากาศด้วยนะ
รับประกันว่าอร่อยแล้วถูกใจแน่นอน
ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อทางช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอได้เลยนะคะ

เอาล่ะส่วนใครที่จดไม่ทันนะครับ

รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากจะให้เราไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านของคุณ
จ้าเดี๋ยวพวกเราจะช่วยคุณผู้ชมโปรโมทและรีวิวสินค้าแบบฟรี
ไม่มีค่าใช้จ่ายกับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน